คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

หลอนยาบ้าคลุ้มคลั่งมีมาให้เห็นทุกวันจริง
ช่างซ่อมรถถูกเพื่อนบ้านหลอนยาบ้า
จอบมาทุบรถยนต์รถจักรยานยนต์
ทำให้ในร้านเนี่ยค่ะมีรถได้รับความเสียหายไปเก้าคัน

กลายเป็นว่าคนที่ไปห้ามถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะคะ
นี่ค่ะคือภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นคนที่ก่อเหตุไหมคะ
ไม่ใส่เสื้อแล้วเนี่ยทุบไปเรื่อยเลย

ก็เลยมีรถหลายคันรถจักรยานยนต์รถยนต์เนี่ยค่ะโดนทุบเสียหายหมดเลยนะคะ
อำเภอสิรินทรอุบลราชธานี
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปไปเจอกับเจ้าของคลิปนายปัญญาอายุ
ว่าเหตุการณ์ตามคลิปนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวานเวลาประมาณ แปดโมงสี่สิบห้านาทีนะคะช่วงสาย
คนก่อเหตุชื่อว่านายสัญญาอายุสามสิบเก้าปี
เป็นเพื่อนบ้านถือจอบเข้ามาหน้าร้าน
อาการคลุ้มคลั่งเอะอะโวยวาย
แล้วก็ปรีไปทุบรถ
ทั้งรถกระบะรถจักรยานยนต์เก้าคันนะคะที่เสียหาย
แล้วก็มีชาวบ้านที่ไปห้ามได้รับบาดเจ็บไปด้วย

เอาไปซ่อมกลายเป็นพังกว่าเดิมดู

แจ้งตำรวจสพช่องเม็กค่ะ
ตำรวจพานายสัญญาไปสงบสติอารมณ์
แล้วนายสัญญาผู้ก่อเหตุคนนี้ยอมรับ

ว่าผมทำอะไรลงไปไม่รู้ตัวเลย

นายสัญญาคนนี้ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งค่ะ
เคยถูกจับมาแล้วตั้งสองครั้งคุณผู้ชม
แล้วก็สองครั้งที่เคยถูกจับก่อนหน้านี้

จับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยแล้วก็ก่อเหตุซ้ำๆ

คือพอได้รับแจ้งเหตุก็ไประงับเหตุนะคะ

ไม่มีใครเจ็บหนักไม่มีใครเสียชีวิต
มีแต่รถที่ได้รับความเสียหาย

ดำเนินคดีเพราะเหมือนกับว่าเป็นเครือญาติกัน
แต่ตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติดนะคะ
เสพยาเสพติดเนี่ยค่ะก็นำตัวไปฝากขังมาช่วงบ่าย
ตำรวจก็ไปแจ้งผู้นำชุมชนแจ้งคุณครูที่โรงเรียนแถวๆนั้นว่าให้ สบายใจนะครับ
จับตัวในสัญญาไปแล้วนะฝากขังไปแล้วนะ
จะให้สบายใจกว่านี้ตำรวจต้องช่วยขยายผลต่อให้หน่อย